แต่ว่าที่แน่ที่หายากก็คือเลขครับ

กับอีกเลขหนึ่งคือเลขบ้านสี่สาวเทเวศ

บรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
โค้งสุดท้ายการออกรางวัลนะครับ

งวดนี้มันมีเลขเด่นนะครับคุณผู้ชมครับ
เลขเด่นเลขดังมาแรงเลยคือ

พี่โรเบิร์ตเสียชีวิตไป สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ
แต่เลขที่ชาวบ้านถามหาก็คือศูนย์แปด ศูนย์แปด
แน่นอนก็เป็นเลขท้ายพศเกิดของพี่โรเบิร์ต
มันไปตรงกันบังเอิญบังเอิญ

ไปตรงกับเลขฝาโลงก็คือศูนย์แปดครับ
บังเอิญตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียว

ส่วนอีกกระแสที่มาแรงก็คือเลขสอง

เป็นเลขที่บ้านสี่สาวเทเวศที่พักของ

อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ถูกรื้อถอนไป
ทำให้เลขชุดดังกล่าวถูกกว้านซื้อ
จนเกลี้ยงทุกแผงในตัวเมืองชัยนาท
อย่าว่าแต่ชัยนาธเลยกรุงเทพก็หาไม่ได้

ร้านขายสลากพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยมีแต่คนมาถามหาเลขชุดนี้ไม่ขาดสาย
ตอนนี้นะครับแน่นอนความต้องการเพิ่มนะฮะ
ราคามันก็สูงขึ้นเป็นสองเท่าตัวแล้วตอนนี้ครับ

ความต้องการเพิ่มราคาก็เพิ่มตามไปด้วยเนี่ยนะคะ

หาเลขของพี่โรเบิร์ตสายควันไม่ได้มาดิฉันพาไปต่อเลยนะคะ
สมุทรปราการพระประแดง
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงจุดที่
ชาวบ้านบนบานสารกล่าวกับเสาไฟฟ้า
คุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อไม่เชื่อยาลบหลู่
ฟังให้จบก่อนค่อยตัดสินใจก็ได้
เสาไฟมีอะไร มีสิคะ
เรื่องมีอยู่ว่าสองแม่ลูกเนี่ย
เขาจูงลูกชายนะแม่จูงลูกชายวัยสามขวบ
เดินผ่านมาเสาต้นนี้แล้วน้องเด็กสามขวบอะคุณ
ผ้าขาวบอกกับแม่ว่าแม่แม่หนูเห็นวิญญาณ
นั่งร้องไห้บริเวณเสาไฟฟ้าต้นนี้
น้องร้องไห้น้องบอกว่าหิวนม
แล้วคุณที่มันเป็นประเด็นแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะน้องเด็กสามขวบบอกแม่
ทั้งแม่ทั้งลูกเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าตรงจุดนี้
เคยมีศพลอยมาติดที่เสาไฟฟ้าต้นนี้
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา

พอเรื่องนี้ชาวบ้านรู้เรื่องเท่านั้นแหละค่ะ
วิญญาณแน่วิญญาณเฮียนนะคะวิญญาณเฮียนมาตรงจุดนี้แน่
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการจุดทูบบนบานสารกล่าวแบบนี้นะคะ
แล้วก็บางคนทำบุญตักบาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้วิญญาณทารกที่เขามาเจอตรงจุดนี้นะคะ
แล้วเตรียมที่จะนำเลขของต้นเสาไฟฟ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่
จริงเหรอ เอออะก็ทำบุญให้น้องเขาดีกว่านะ ใช่
ถ้าเกิดวิญญาณเข้ามาบอกว่าหิวอะนะนะครับ
แต่เราก็ไม่เห็นว่าเสาไฟฟ้าเขามีอะไรกำกับไว้หรือเปล่าเนอะ
นะฮะผมพาไปต่อคุณผู้ชมกับการที่มีการไปเจอหินที่รูปร่างกลมคล้ายกับเหรียญโบราณเนี่ย
ขนาดแตกต่างกันออกไปนะฮะในเจนกับนางสำอางเขาก็เป็นสามีภรรยากันและก็อยู่บ้านเลขที่หกสิบสองเนี่ยไปเจอนะอยู่ที่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่ง
ขนาดมันแตกต่างกันไปก็เดินเก็บกลมเงยเก็บเชื่อว่าน่าจะเป็นหินเป็นเงินเป็นเหรียญโบราณต่างนะจะมาให้โชคกัน
คหรือเปล่านะครับทีนี้เขาก็เลยอะเดี๋ยววันนี้แหละ
ลุ้นกันนะฮะทีนี้ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้าง
ตั้งอยู่บนเขากลางป่าน้องเขากรวยช้างหมู่สามตะบนรางบัว
ที่จอมบึงราชบุรีนี่นะฮะชาวบ้านเขาไปเห็นนะฮะ
ดวงไฟประหลาด ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าพ่อเขากรวยช้างแหละ
นะออกมาดูแลประตูเมืองลับแลนะฮะกลางคืนเนี่ย
จะเห็นกันบ่อยจะเด็ดนักแหละนะคนก็บอกว่าเออ
ถ้าไปขอตอนกลางคืนน่าจะแม่นจะให้โชคดีเหลือเกินชาวบ้านก็แห่กันไปนอนรอจนกว่าจะเที่ยงคืน
นะไปนอนรอเฝ้าพอเที่ยงคืนปุ๊บอะเริ่มทำพิธีเส้นไหว้ขอกันไปสมหวังดั่งใจ
แล้วเขาบอกว่าครั้งนี้เข้ามาครั้งที่หกเพราะห้าครั้งที่ผ่านมาเขาได้
แล้วเขาถูกลอตเตอรี่ห้างวดซ้อนกันเดี๋ยวงวดนี้ขอพิสูจน์หน่อยว่าจะเป็นยังไงเจ้า
เออได้ไปแล้วนะครับ อะไรจะดวงดีขนาดนั้นนะครับไปต่อกันที่วัดหัวทุ่งน้อย
หมู่สองตะบนคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
มีนักเสี่ยงโชคจำนวนมากนะครับมากราบไหว้ขอโชคลาภ
จากรูปหล่อจำลองไอ้ไข่เด็กวัดเจดีครับที่คณะกรรมการแล้วก็ชาวบ้านวัดหัวทุ่งน้อยเนี่ยนะฮะ
ได้อันเชิญมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง ครับ
โดยตั้งแต่นำไอ้ไข่มาที่วัดแห่งนี้ครับเสียงดังครับเสียงดังทำไมรู้ไหม
แล้วก็ร่วมกันทำบุญกันมากมายเลยและที่พลาดไม่ได้ก็คือการส่องน้ำตาเทียนในขัน
ตีเป็นเลขเด็ดเดี๋ยววันนี้จะเสี่ยงโชคกันครับ ฮะ นี่ไงอะ ดูเอาแล้วกันนะครับอืม
ต่อเนื่องเลยนะคะที่พยาวพยาวก็มีเหมือนกันนี่ค่ะ
หล่อไอ้ไข่เด็กวัดของวัดเจดีนี่ค่ะ
ชาวบ้านไปปิดทองแบบนี้เอาของไปกราบไปไหว้ค่ะ
ขอเลขขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่นะคะ แล้วจะบอกว่าวัดแห่งนี้คือวัดโสมนัสทุ่งท่า
หรือชาวบ้านเรียกตุ้มท่านะคะตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพยาวค่ะ
แล้วหลังจากที่ไปขอแล้วก็ต้องมีการจุดประทัดใช่ไหม
ไข่เนี่ยชอบประทัดและจุดประทัดแบบนี้คือไม่ต้องไม่ต้องแก้บน
ก็จุดประทัดได้นึกออกไหมคะไข่ชอบเสียงประทัด
พอจุดเสร็จปุ๊บอ่าสิ้นเสียงประทัดปั๊บเก็บมาค่ะ ตุ้มออกมา
มาดูสิ นั่นไง คุณผู้ชมค่ะถ้าท่านก้มหน้าก้มตา อะไร เออ
ทำงานไปด้วยหรือทำอะไรไปด้วยไม่ได้จ้องหน้าจอ
ท่านอาจจะพลาดนะนะ เขาก็จุดไปเขาก็ได้ไปแล้วนะฮะ
ครับ อ่าผมพาไปที่จังหวัดสระบุรีครับไปที่วัดบ้านลาด
ตะบนห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคร์นะฮะก็มีพิธีการบวงสวง
อันเชิญไอ้ไข่จากวัดเจดีมาไว้ที่วัดบ้านลาดนะฮะ
ประชาชนจำนวนมากก็ไปร่วมพิธีกราบไหว้นะต้องไปกราบไหว้
หลวงพ่อทองสำริดผลก่อนนะฮะเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดบ้านลาด
และหลวงพ่อเสาหลวงพ่อบุญชูอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านลาด
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เปิดทางให้อ่า
เชิญทางด้านของรูปปั้นไอ้ไข่เข้าไปตั้งนะครับไฮไลท์เนี่ย
ก็มีการจุดประทัดถึงสี่พันนัดแต่หน้าจอคุณผู้ชมดูเองนะฮะ
แน่นอนสี่พันนัดก็มีสี่เส้นแล้วก็มีหางประทัด
หลายชุดมันกระเด็นออกมานะบรรดานักเสี่ยงโชคก็อะ
ตเตอรี่ก็อยู่ตรงหน้าวัดอยู่แล้วก็ไปซื้อตามพงตามแผงกันไป
แล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันแล้วกัน ค่ะ ครับ
พูดถึงไอ้ไข่แล้วจะไม่ไปนครศรีธรรมราชก็ดูกระไรอยู่
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับชาวบ้านแห่ไปขอพรโชคลาภจากไอ้ไข่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์โหนพุทธพรฝันว่าไอ้ไข่ต้องการมาอยู่ที่วัดนี้
โดยโหนพุทธพรเนี่ยนะครับนำวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์อำเภอสิชลที่ปลูกเสกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โน่นแหละครับ
แล้วก็สะสมไว้เป็นจำนวนมาก มาถวายให้กับวัดเขาพระทองตามความเชื่อว่าไอ้ไข่ต้องการมาอยู่ที่วัดเขาพระทองนี้
ทำให้บรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับบรรดานักเสี่ยงโชคนะครับแห่เดินทางไปกราบไหว้ไอ้ไข่เพื่อขอโชคขอลาภนะครับ
ตอนนี้เที่ยวบินไปนครศรีธรรมราชในช่วงก่อนลอตเตอรี่ออก ไม่พอนั่งซะแล้วนะ อืม
เต็ม เออฮะ เป็นไงฮะ ยังเพิ่งไปมาสองสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละโอ้โหคนเยอะมากแน่นวัดสุด
ไปถึงกลิ่นประทัดนี่ลอยมาเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เออต้อนรับด้วยกลิ่นประทัด ที่นั่น
คุณผู้ชมปิดท้ายนะคะไปที่จังหวัดอ่างทองบริเวณวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงนะคะ
นี่ค่ะคนก็ไปกันเยอะกระแสศรัทธาต่อไอ้ไข่ยังไม่สิ้นสงสัยนะคุณผู้ชมดูสิ
นี่ก็ไอ้ไข่เหมือนกันนะคะที่วัดสนามชัยเราไปพูดคุยกับคุณมนยพรพันพงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เธอเป็นชาวเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานแต่มาแก้บนไกลถึงอ่างทองไปได้ไปโดนมาแหละ
ต้องมาแก้บนแบบนี้นะคะเธอนำขนมเปี๊ยกจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นแบบนี้สิบรังค่ะ
มาแก้บนไอ้ไข่เพราะ ไอ้ไข่ให้ให้โชคมางวดที่แล้วได้ลาบได้โชคมาก้อนโตใช่
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะไม่พลาดค่ะแก้บนเนี่ยก็ต้องมีการจุดประทัดด้วยใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยชอบประทัดถ้าไม่จุดเนี่ยโอ้ไม่รู้ใครจะโกรธหรือเปล่านะคะ
งวดต่อไปอาจจะไม่ได้สุดท้ายก็ต้องจุดประทัดแล้วหลายคนก็บอกว่าอะ
ประทัดเสร็จแล้วก็ต้องไปดูเลขหางประทัดใช่ไหมใช่ค่ะ